เอาล่ะเจอกันวันเสาร์แบบนี้แน่นอนหมอไก่จะมาตรวจสอบดวงชะตา
แต่วันนี้ค่ะเห็นว่าหมอไก่จะมาพูดถึงราศีที่จะต้อง

คาดคืออะไรมันจะมาช่วงไหนคะ

ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
ที่กำลังจะถึงนี้นะคะนอกจากจะเป็นวันพระใหญ่
ก็คือวันวิสาขบูชาแล้วนะคะ
ยังเป็นวันที่มีปรากฏการณ์สำคัญเกิดขึ้น

ค่ะ จันทคาตก็คือราหูอมจันทร์

ใช่เลยค่ะนะคะถึงแม้ว่าปรากฏการณ์นี้นะคะ
จะเกิดขึ้นแค่วันเดียวนะคะ

ไม่ได้แปลว่าตีปุ๊บแล้วมันจะหายปั๊บ
มันก็จะเจ็บต่อไปอีกหลายวันอยู่

ประมาณนั้นนะคะก็ต้องระวังไปทั้งหมดสิบห้าวัน
วันหลังจากจันทรคราชไป

แล้วมีราศีไหนบ้างที่จะต้องรับมือคะ
ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีพฤกษกค่ะ

ราศีพฤกษกนี่ยังไงเอ่ย

จะปวดหัวมากนะคะเพราะว่าเจอปรากฏการณ์นี้

หลายคนก็จะบอกว่าโอ้ยพฤกษกอีกแล้วเลย

มันก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง

พฤศกเนี่ยจะโดนฟาดระดับไหน

จะมีอะไรให้รู้สึกว่ามันไม่สบายใจเหรอคะ

จะต้องเจอกับความวุ่นวายในชีวิต

ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะก็คือจะ

อยู่ดีก็แบบมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไข
อาจจะแบบเป็นคนอื่นที่ทำปัญหา

ต้องมาช่วยเขาหาทางออกอะไรอย่างนี้นะคะ

จะวุ่นวาย มีอะไรเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน อะใช่

แต่มันก็แค่ช่วงเวลาแค่สิบห้าวัน

ใช่ค่ะตั้งแต่ประมาณวันที่สามมิถุนายน

สับสนปนเปนิดนึงโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ

นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยงานอาจจะแบบมี
ในเรื่องของเรื่องของการโดยยกเลิก

ซึ่งจะทำให้แบบโอ้เหนื่อยใจเหนื่อยทั้งใจ
ทั้งกายแต่ว่ามันก็แค่ช่วงเดียวสิบห้าวันเองเบา
หมอไก่แนะนำไหมว่าถ้าเกิดเขาเจอแบบนี้
เราควรจะทำ ทำไงดี นะคะเดี๋ยว

ผลกระทบจากจันทคราชเหมือนกันก็คือ

จังหวัดเอ้ยไม่ใช่จังหวัดราศีพิจิก
เออแต่เป็นราศีพิจิกนะจ๊ะ นะคะ

ชาวราศีพิจิกษ์นะคะเรียกได้ว่าโดนคลาดอยู่ประมาณ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือห้าสิบแต่พฤษภเนี่ยร้อย พิจิกห้าสิบ ห้าสิบ ใช่

เหนื่อยใจนะคะโดยเฉพาะเหนื่อยใจในเรื่องของคน

ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าทำงานกับคนหมู่มากเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าทำงานกับคนหมู่มากบางทีก็พูดกันไม่ค่อยเข้าใจ
พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องคนสร้างปัญหาอะไรประมาณนั้นนะคะ
ส่วนในเรื่องของการงานจะคล้ายกับชาวราศีพฤกษก

เวลาเราทำงานเราอาจจะต้องเตรียมแผนสำรอง
แผนสองว่าสมมุติว่าแผนแรกมันไม่ได้

สมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำยังไงดี

ใช่นะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือ

ใช่ค่ะโดยเฉพาะคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ย
ต้องระวังจิตใจให้ดี
นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือนกับเวลาพูดอะไรไม่เข้าหูกัน
พูดอะไรผิดนิดผิดหน่อยบางทีมีเรื่องได้

มีปัญหาได้อะไรอย่างนี้นะคะ

ทำไมอะคะคนโสดคิดว่ารอดแล้วพี่จิกบอก
คนโสดต้องระวังจะแบบเจอรักลวง

รักลวงก็คือเหมือนก็มีคนมาหลอกให้รักแล้วจากไป

คือทั้งราศีพฤศพเองและพิจิกเองช่วงสิบห้าวันทั้งก่อนและหลังจันทคราสเนี่ย
คุณก็จะต้องแบบระมัดระวังให้ดีในเรื่องของความรู้สึกด้วยสติด้วยนะคะ
แล้วอย่างนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ทั้งสองราศีควรระมัดระวังมากเป็นพิเศษ

ก็คือถ้าสมมุติว่าดวงชะตาของใครเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของลาหูอมจันทร์นะคะ
จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกอุบัติเหตุ
การไม่สบายการเจ็บเนื้อเจ็บตัว

เหมือนกับช่วงนี้เหมือนกับอารมณ์มันขึ้นง่าย อารมณ์
อากาศร้อนด้วยมันเหมือนกับแบบอะไรนิดหน่อยมันก็แบบคืดขึ้นมา
เย็นๆนะ ฟังแล้วดูน่ากลัวจังเลยน้องใบตอง โอ้โหคุณหมอไก่ครับบอกวิธีแก้หน่อยครับ นั่นน่ะสิ อ่านะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือ
หน้านะคะวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมนี้นะคะ เอาไว้เลย
ใช่ค่ะต้องกากบาทเอาไว้ตัวใหญ่เลยนะคะ
ก็คือในวันนั้นเนี่ยจะมีปรากฏการณ์ลาหูอมจันทร์นะคะ
เราเนี่ยไม่ควรที่จะอยู่ในที่แจ้งโดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคะ
เพราะว่าเวลาเราอยู่ในที่แจ้งเนี่ยมันเหมือนกับเราจะได้รับผลกระทบที่มันไม่ดี

แล้วทำไงดีครับหลบใต้เตียง

อยู่ในบ้านก็พอไม่ต้องไปปะทะแสงเต็ม
หรือว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
อย่างบางคนแบบเลิกงานกลางคืนมาอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็มีวิธีแก้ไขเช่นกัน
ก็คือเวลาที่กลับบ้านมาก็ให้รีบอาบน้ำก่อนเลย

หรือว่าถ้าใครที่แบบกังวลมากนะคะ
ให้เอาน้ำผสมเกลือนะคะแล้วก็ลาดตั้งแต่

นะคะก็คือในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ

นะคะ และอีกหนึ่งอย่างสิ่งที่ทำได้ง่ายก็คือการทำบุญ

เราก็ควรที่จะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ไป

อย่างถ้าบริจาคหนังสือนี่ต้องเยอะน้อยขนาดไหนคะ นะคะ
จะเป็นการบริจาคหนังสือนะคะหรือว่าเป็นบริจาคเป็นเงินก็ได้นะคะ
ควรที่จะอ้างอิงตามอายุย่างของเรา
อายุย่างก็คืออายุที่จะถึงในอนาคต
ใช่นะคะอย่าง สิบห้า สิบห้าอย่างนี้ได้ไหมคะ

ย่างไปเรื่อยแล้ว ก็คือ
ประมาณว่าอายุในปีหน้าของเราอันนี้เป็นเคล็ดลับง่าย
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหลีกเลี่ยงผลกระทบจากปรากฏการณ์จันทคราชที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าเนาะ
เอาล่ะแล้ววันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
และจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าให้หมอไก่แนะนำนิดนึงค่ะ
วัตถุมงคลในวันนี้นะคะมาจากภาคเหนือนะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะวัดพระธาตุดอยคำ
จะเป็นพระผงหลวงพ่อทันใจรุ่นพญามหาเศรษฐี
สำหรับคนใจร้อนขอปุ๊บได้ปั๊บ
นี่ ค่ะ เหมาะกับคนใจร้อนนะ

สำหรับผู้โชคดีของเราในวันนี้ได้แก่คุณ
คุณลักษมีการปานรัฐนะคะเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้า
ถามมาเรื่องการงานการเงินโชคลาภเอ๊ะพฤศจิกายนนี่ใช่ราศีพิจิกษ์ด้วยไหมคะ
ใช่ อืม เอาล่ะ

จริงโดยรวมการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ
แต่แค่จะเจอแค่ช่วงนี้สิบห้าวันเป็นแก๊ปสั้นนะคะ
ที่ชีวิตเนี่ยอาจจะมีความวุ่นวายมากพอสมควรนะคะ
แต่ว่าโดยรวมถือว่าการงานดีนะคะ
ในช่วงนี้เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน
แต่ว่าดวงของเขาเนี่ยจะเป็นแบบขั้นบันไดนะคะไปได้เรื่อยนะคะ

อาจจะวุ่นวายนิดนึงแต่ไปได้เรื่อยแน่นอน

แน่นอนนะคะในช่วงนี้คุณรัศมีการจะสามารถหาเงินหาทองได้มาก

นิดนึง นิดหน่อยหน่อยพอกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ นิดนึง
แต่แน่นอนว่าวันนี้คุณโชคดีมากเพราะ
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปนะคะจากหมอไก่เลย
ได้ไปแล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
อย่างแรกนะคะก็คือให้ตั้งสมาธิก่อนนะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมใครอยากเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณลักษมีการแบบนี้
เห็นโพสต์หมอไก่ขึ้นก็คอมเมนต์วันเดือนปีเกิด
พร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะถามหมอไก่ได้เลย
นิดเดียวหมอไก่พรุ่งนี้เราจะเจอกับเรื่องอะไรครับ
นะคะเนื่องจากในช่วงนี้จะใกล้ถึงวันพระใหญ่แล้วนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับการทำบุญ
ในวันวิสาขบูชาทำบุญยังไงให้เฮงคูณสองค่ะ
เข้าวัดก็อยากจะได้ทำบุญแต่ได้ใจคุณต้องทำยังไง

วันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะขอบคุณค่ะ